คราวนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องพาไปดูบ้างร้านอาหารแต่ไปเกี่ยวกับตำรวจอีกแล้วนะครับ
คุณเขมสอน ใช่ค่ะร้านอาหารฮังเลค่ะเขาติดป้ายใหญ่เลย
คุณพีรวัตรบอกว่าร้านถูกสั่งปิด เพราะตำรวจยศใหญ่ดอนหัวล่อสั่งให้ปิด ครับ
เขาเลยจะเซ้งกิจการเลยนะคะ โอ้โหเซ้งเลยเหรอครับ
ใช่ถึงขั้นติดป้ายเซ้งกิจการแล้วก็โพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียล
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรดอนหัวล่อ
ซึ่งท่านก็ยืนยันมาว่าไม่ได้สั่งปิดร้าน
สั่งให้แก้ไขเรื่องการเล่นดนตรีเสียงดังเท่านั้น
เนี่ยค่ะเพจดังแหม่มโพดำ
โพสต์ภาพเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อฮังเล

ซึ่งก็บอกว่าถูกตำรวจยศใหญ่สั่งปิดร้านเขียนป้ายไว้แบบนี้ชัดเจนเลยคุณผู้ชม
ต่อมาเนี่ยนางสาวเกษยาพรปัญเจริงเจ้าของร้านอาหารฮังเล
ก็เข้าพบพลตำรวจรีฉัตรพัฒน์จารุงเรืองพงศ์
ผู้บังคับการผู้มนุยการสำนักงานตำรวจภูทรภาคสอง
ก็เข้าไปเพื่อขอความเป็นธรรมนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถึงร้านเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารฮังเลก็ปรากฏว่า
ก็เป็นร้านโล่งแต่ก็มีจุดที่เล่นดนตรีเป็นลักษณะของดนตรีสดอยู่หน้าร้าน
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คืนวันที่ยี่สิบสี่เมษายนมีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่า

เพราะนักร้องพูดจาไม่เข้าหู
เชียร์ก็ไม่ยอมลดค่าอาหารให้

ดาบตำรวจเปี่ยมศักดิ์วินทชัย
ผู้บังคับหมู่งานปราบรามตำรวจภูทรตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
โทรศัพท์ไปหาพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐโตศักดิ์สิทธิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรดอนหัวล่อ

ขอต่อรองว่าปิดสามวันได้ไหม

ไม่คิดว่าโอ้โหถ้าเปิดร้านต่อไปต้องไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่
ก็เลยตัดสินใจเซ้งร้านมันซะเลยค่ะ
ยืนยันว่าเปิดร้านมาเก้าปีไม่เคยทำผิดกฎหมาย
ยืนยันด้วยว่าไม่มีใครร้องเรียนด้วยนะ

ลองฟังเสียงเจ้าของร้านฮังเลดูหน่อยนะคะ เคยโดนสั่ง
โทรสั่งปิดแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งหนึ่งวัน แล้วตอนนั้นเราไม่อยากต่อสู้ไม่ได้อะไรอะค่ะ ก็อะใครทำอะไรก็เพื่อความสบายใจเขาเรา เป็นอันนี้เนาะชาวบ้านเนาะก็เลย ปิดก็ปิดไม่
วันดีคืนดีบางครั้งก็เดินเข้ามา
เขาบอกเฮ้ยเสียงดังนะเดี๋ยวจะปิดเลย
อะไรอย่างเงี้ยพนักงานทุกคนเขาก็เหมือนอยู่ด้วยความหวาดระแวงไง
เมื่อไหร่เราจะตกงาน
ขณะที่พันตำรวจเอกประเสริฐโตศักดิ์สิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนหัวล่อก็เปิดเผยนะคะว่า
ชาวบ้านร้องเรียนไปค่ะว่าร้านอาหารร้านนี้เนี่ยร้านฮังเลเนี่ย
ดนตรีสดเสียงดังเตือนก็หลายครั้งไม่เคยแก้ไข
ยืนยันว่าไม่ได้สั่งให้ปิดร้าน เพียงแต่เอ่ยด้วยวาจาให้ปิดปรับปรุงเรื่องเสียงดนตรี
ก็มีหลักฐานการร้องเรียนที่เทศบาลดอนหัวล่อจริงๆตำรวจยืนยันแบบนี้ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้านอื่นที่ถูกร้องเรียนก็สั่งให้ปรับปรุงแบบนี้ล่ะแบบเดียวกันเลย
พอปรับปรุงแล้วก็เปิดต่อได้ยอมรับว่าเสียความรู้สึกตำรวจบอกเสียความรู้สึกนะ
ที่มาติดป้ายกันแบบนี้นะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเคยไปนั่งร้านนี้ครั้งเดียวนะ
ตั้งแต่ย้ายมาใหม่แล้วก็ไม่ได้ไปนั่งในวันที่ยี่สิบสี่เมษายนตามที่มีการลงข่าวด้วย
ฟังเสียงพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐดูหน่อยนะคะ
ประกอบกิจการของเขาเนี่ยมันเป็นสถานบริเป็นเป็นร้านอาหารที่มีดนตรีดนตรีสดแล้วก็มีมีมีพนักงานให้บริการในร้าน แล้วก็มันหมิ่นเหม่ต่อการเป็นสถานบริการ ผู้สื่อข่าวราย
แบบนี้นะคะว่าจากการสอบถามชาวบ้านก็รู้ว่าร้านนี้เปิดมานานแล้ว
ดนตรีดังเพราะว่าเป็นร้านแบบเปิดโล่ง
เจ้าของร้านก็เป็นตำรวจด้วยอยู่สถานีตำรวจภูทรดอนหัวล่อ
แต่ย้ายไปอยู่สถานีตำรวจภูทรตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
แต่ยังเห็นตำรวจเจ้าของร้านมาอยู่ร้านทุกวันก็บอกแบบนี้นะคะ